ดูเรื่องวุ่นวุ่นศึกรักสามเศร้าค่ะเดี๋ยวให้ดูภาพคนเจ็บกันก่อนนะคะ
คือคนเจ็บเนี่ยคือดั้งหักเลยนะคะแล้วเดี๋ยวจะเล่าเรื่องราวให้ฟัง
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีที่อำเภอบ้านดุง
คนเจ็บนี่ชื่อว่านางสาวมิวอายุยี่สิบปีใช้นามสมมุตินะคะ
คือเธอดั้งหักเลยอะเธอก็เลยมาร้องเรียนกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นสิบสี่พฤศจิกายนนอนดูทีวีอยู่ที่บ้าน
อยู่ดีนางสาวอ้อมนามสมมุติเหมือนกันนะคะ
เป็นเมียเก่าของแฟนนุ่มพาพวกมา ห้าคน หญิงสี่ทอมหนึ่งมาตะโกนเรียกหน้าบ้าน
แล้วบุกมาทำร้ายในบ้านเลยค่ะทั้งต่อยทั้งกระชากผมออกไปตบคือลากเธอไปตบกลางถนนน่ะ
คุณยายอายุห้าสิบเก้าต้องออกมาห้าม คุณยายโดนล็อกคอ ดูสิคะ ครับ
ยายนะคะ อายุเจ็ดสิบเอ็ดอีกคนนึงเป็นญาติอะนะ มาห้าม ก็โดนทำร้ายไปอีก
คือใครมาห้ามโดนหมดอะค่ะ ทีเนี้ยตัวอ้อมกับพวกก็ไปขึ้นรถหน้าปากซอย อืม
แล้วขู่บอกว่าไอ้ที่ทำไปทั้งหมดมันแค่เตือนนะนี่แค่เตือนนะเดี๋ยวจะหนักกว่านี้
ดั้งหักเลยนะคะเธอไปแจ้งความสพบ้านดุงเธอก็กลัวว่าจะไม่ปลอดภัย ครับ
มันเป็นเรื่องของความหึงหวงคือเธอไปคบกับสามีเก่าของผู้ก่อเหตุ
คบได้สองเดือนแล้วแต่กลายเป็นว่ามีการโพสต์ด่ากันไปมาในโซเชียลมีเดีย
มก็เลยไม่พอใจแล้วก็ยกพวกมาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
หนูมีหลักฐานหนูมีทุกอย่างหนูไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนให้เขา
หนูไม่ได้ไปก้าวหาให้เขาแต่ว่าเขาเป็นฝ่ายที่ว่ามามาเขาหาหนูเอง

ยอมรับค่ะว่าเธอเป็นคนทำร้ายจริง
บอกว่าอ้าวก็อยู่ดีมาโพสต์ด่าเธอในเฟซบุ๊คหยาบคล้าย
โพสต์กระแนะกระแหน่เยอะเย้ยตลอดเวลาเลย
แต่เธอขอแก้ข่าวนิดนึง
ไม่ได้ทำร้ายยายที่มาห้ามนะ คือยายของมิวอะมาข่วนหน้าเธอก่อน ครับ อืม
ยมันละพากันไปเว้าบ่หยุดนะ ไปเว้าว่าหนูนี่อันเอาทองแม่ไปจังซั่นจังซี่ทั้งทั้งที่มันบ่รู้
ทางฝั่งผู้ก่อเหตุก็เลยบอกว่าฟังข้อมูลทางฝั่งเธอด้วย
คือเธอเลิกกับสามีเก่าไปแล้วแหละ
แต่ว่าฝ่ายเนี้ยอีกฝ่ายเนี่ยมาหาเรื่องตลอดเลยโพสต์ด่ากันตลอดเลย

เธอบอกว่าเธอทำร้ายจริงแต่เธอไม่ขอโทษนะ

ก็ว่ากันไปจะแจ้งความจะอะไรก็ว่ากันไป

เอาทางนั้นใช่ไหมเอาทางนั้น

สบายใจกันก็แล้วกันนะ